อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมครับประเด็นเรื่องของรถฉุกเฉิน
รถพยาบาลถูกขวางทางมาอีกแล้ว ก่อนหน้านี้เพิ่งจะมีกรเบ
กรณีคนขับเบนท์สีดำโชว์กล้วยแจกกล้วยให้แล้วก็ต้องหิ้วกระเช้ามาขอโทษ
โพยกันภายหลังล่าสุดคราวนี้ค่ะเป็นกระบะขับขวาง
ไม่ให้ทางไม่พอปาดหน้าสั่งให้จอดแล้วขอลงมาเช็คด้วยว่าไหน
ขอดูหน่อยมีคนไข้จริงหรือเปล่า
ขนาดนั้นนะคุณคือปาดหน้ารถให้จอดเลยนะคะคุณผู้ชม
ลองไปดูคลิปที่เกิดเหตุกันก่อนเดี๋ยวเรามาเล่ารายละเอียดให้ฟังค่ะ
จะไหนนี่ โดนเสือยังไม่ได้กลับบ้านเลย โอ้ ยังไงนี่
คนไข้มาตัวน่ะเจ้า ก็ลงมาหยัง ฮะเดี๋ยวนี้อ้ายมีปัญหาอย่างเจ้าน้องมีคนไข้มาตัวน่ะเจ้า แล้วเดี๋ยวนี้อ้ายมีปัญหาอย่างนะคะน้องถามกำล้อ ลงมาก่อน
ถ่ายถ่ายเออ อ่าไอ้มีปัญหาอย่างไงเจ้า เดี๋ยวนี้น้องมีคนไข้มาตัว อะไอ้มี จอดเลย
หาอย่างเจ้า อะ เดี๋ยวนี้ ฮะ
มีปัญหาอย่างน้องเขามีคนไข้มา

อะอ้ายลงมาดู เดี๋ยวเดี๋ยวผม

อะจะเปิดทอก่อ อะมาเปิดทอเลยเจ้ามา ผมมีคนไข้มานะครับ
ขึ้นอะ ขึ้นแบบเป็นภาษาเหนือเลยว่ามามาดูเลยอยากจะรู้นักใช่ไหมมาดูว่ามีคนไข้จริงๆ อืม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นประมาณสักสี่ทุ่มเมื่อคืนนี้บนถนนพหลโยธิน ช่วงเชียงรายไปอำเภอพานค่ะ
คือรถพยาบาลจากโรงพยาบาลพานเนี่ยไปรับคนไข้มาจากโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
แล้วจะนำไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลพาน ระหว่างทางเจอกระบะคันนี้ค่ะ
ทะเบียน สองแปดห้าแปด เชียงราย ขับขวางไม่ยอมเปิดทางให้รถพยาบาล
ทั้งที่รถพยาบาลเปิดทั้งไซเรนเปิดทั้งไฟวาบวาบแถมยังพูดขอทางด้วยซ้ำ
ขับปาดไปปาดมาไม่ยอมให้รถพยาบาลใช้เส้นทางจนกระทั่งเบรกจอดกลางถนนเลยอะค่ะ
คนขับที่เป็นชายสูงวัยหน่อยก็เดินลงมาจากรถแล้วก็ทำทีมาขอดูบอกคนไข้มีจริงหรือเปล่าเนี่ย
ขอดูหน่อยขอเช็คหน่อยมีคนไข้มาหรือเปล่า
ก็เลยเถียงกันแบบนี้ค่ะว่ามีคนไข้จริง
ถึงขั้นในคลิปเนี่ยนะเปิดหลังรถให้ดูเลยว่าเนี่ยเนี่ยเห็นไหมคนไข้นอนอยู่เนี่ย
ขับรถแบบนี้ได้ยังไงเจ้าหน้าที่เขาเสียเวลาในการพาคนไข้ไปโรงพยาบาล
แล้วก็ตำหนิเลยบอกไม่ได้ดูทีวีเหรอเป็นข่าวตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่รู้เรื่องเลยว่าควรให้ทางกับรถพยาบาล
ทีนี้ตอนหลังคุณชายคุณผู้ชายสูงอายุคนนี้ที่เขาเดินลงมาขอเช็คเขาก็พูดว่า
ไม่ก็เมื่อก่อนมันเคยเจอมาเยอะอะว่ามันมีรถพยาบาลที่มีพยาบาลนั่งมาในรถแล้วก็มาลงกลางทางคือไม่ได้มีคนไข้มาแต่เหมือนมาส่งพยาบาลแต่เปิดไฟสัญญาณมากกว่า
เขาก็เลยไม่พอใจเขาก็เลยเข้าใจว่ารถคันนี้อาจจะเป็นเหมือนคันอื่นที่ใช้ไฟใช้อภิษฎในการใช้สัญญาณไฟฉุกเฉินไฟวับวาบเสียงไซเรนในการส่งคน
พอคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปนะคะชาวเน็ตก็พากันสืบหาเลยว่าชายสองคนนี้เป็นใครเพราะว่ามีป้ายทะเบียนไงแล้วก็มีคนออกมารับไม่ต้องหานานนะคะ
นายอภิรักษ์กันทาออกมาโพสต์เลยบอกว่ารถคันที่เห็นในคลิปเป็นรถของผม แล้วคนขับก็พ่อผมเอง ผมขอโทษแทนพ่อในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยครับ ตอนนี้คุณพ่ออยู่กรุงเทพเดี๋ยวผมจะเออตัวเขาเนี่ยอยู่กรุงเทพเดี๋ยวจะรีบตามพ่อไปขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และเขาก็ลงท้ายว่าเขาเสียใจครับ
สายสืบโซเชียลก็สืบประวัติต่อไปอีกคุณส่องต่อเลยเอาอภิรักษ์กันทาเป็นใคร เป็นตำรวจค่ะ เป็นตำรวจกองบังคับการควบคุมฝูงชน สังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาล ครับ
นะคะมีรายงานมาว่าวันนี้คุณอภิรักษ์เนี่ย
พาคุณพ่อไปโรงพักเพื่อดำเนินการตามกฎหมาย
และขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ